คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ

เขามีการออกมาโพสต์โอดคลวนเลยนะคะ
บอกว่าโอ๊ยตายแล้วตายแล้วคนทำดีไม่ได้ดี
แบบนี้จะมีกำลังใจที่ไหนทำดีนะคะ
เป็นเหตุการณ์สองกู้ภัยค่ะไปช่วยชาวบ้านจับงู
แล้วปรากฏว่าเขาอ้างว่าจะเอางูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ระหว่างทางไปเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วตำรวจเนี่ยก็มาจับเขา

นี่ค่ะเป็นเรื่องราวนะคะข้อความของผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
โพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเล่าเรื่องราวแบบนี้ค่ะ
บอกว่าน้องอันเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ต้องถูกตำรวจจับขณะที่จะนำงูไปปล่อย
เพราะงูบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
จำพวกเลื้อยครานในพรบสงวน

ก่อนหน้านี้น้องอันก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ถูกเชิญให้ไปร่วมสาธิตให้ความรู้เรื่องงูกับประชาชน
ซึ่งงูที่นำไปอบรมก็คืองูที่ประชาชนแจ้งให้ไปจับนั่นแหละ
มาถึงตรงนี้คนที่ทำหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย
ต้องทราบเอาไว้นะคะว่างูที่เราจับนั้น
มีงูที่เป็นสัตว์คุ้มครองอยู่ สิบสี่ ชนิด

และหากจับได้เราต้องไปลงบันทึกประจำวัน

เพราะในการจัดสัตว์ป่าคุ้มครอง
ต้องถูกกระทำโดยเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเท่านั้น
แต่จุดพีคอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทางทีมก็พยายามไปลงบันทึกประจำวัน

แต่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งบอกว่า
ต้องไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่อุทยาน
ซึ่งพอทางน้องอันก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ไปที่ทางอุทยานก็คือมีการโบ้ยกันไปโบ้ยกันมา
ระหว่างสองหน่วยงานก็คือตำรวจกับเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยนะคะ

อันก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยกลับไปที่อุทยาน
ไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบ
แต่เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าต้องไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ทางตำรวจก็ไม่ได้มีการลงบันทึกประจำวัน
ผลสุดท้ายในขณะที่น้องอันกำลังเดินทางเพื่อนำงูไปปล่อย
ปรากฏว่าก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสพบ้านหมอ

เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจทั้งคู่ก็คือน้องอันกับกู้ภัยอีกคนนึงนะคะ

แต่ต้องมาโดนแบบนี้เหมือนทำคุณบูชาโทษ

ทีนี้ลองฟังฝั่งตำรวจกันบ้างดีไหมคะ
ว่าตกลงมันเกิดอะไรทำไมโยน กันไปโยน กันมา ดี ค่ะ
ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีค่ะสอบถามไปยังพันธ์ตำรวจเอกชาลีเดชสิริ
เป็นผู้กำกับการตำรวจภูทรบ้านหมอ
ท่านบอกเลยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตำรวจเขาตั้งด่านตรวจอยู่
แล้วทั้งสองคนกู้ภัยเนี่ยน้องอันกับอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าด่านตรวจมา
พอโดนเรียกตรวจตรวจไปเจองูอยู่ในถุงกระสอบหลายสิบตัวค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณโรสลินบอกมันเป็นงูที่ขึ้นทะเบียนสัตว์ป่า
ตำรวจเขาก็ต้องยึดงูทั้งหมดเอาไว้ตามมาตรการก่อน
แล้วก็นำตัวทั้งสองคนมาสอบปากคำที่สพบ้านหมอ
สอบปากคำไปแล้วปรากฏว่า
ทั้งสองคนเป็นอาสาสมัครกู้ภัยแห่งหนึ่งจริง
และงูทั้งหมดเป็นงูที่ทั้งสองคนเพิ่งกลับจากการแสดงงูในหลายพื้นที่
ก่อนที่จะขี่รถเข้าด่านตรวจมา
แล้วบอกตำรวจว่าจะเอางูทั้งหมดไปปล่อยทิ้ง

ข้อแรกเลยสองคนนี้ไม่ได้ไปจับงูตามบ้านเรือนของชาวบ้าน

หลังจากที่ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำแล้ว

แต่เบื้องต้นก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสองคนนะคะ
ทีนี้เรื่องการไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย

เพราะว่ามันเป็นความจากเรื่องฝั่งเราฝั่งเดียวก่อน
ตำรวจบอกว่าอยากให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการโพสต์

ตำรวจต้องมีการพิจารณาอย่างรอบครอบอยู่แล้ว
ก่อนที่จะตรวจยึดหรือดำเนินคดีกับใคร
ส่วนโพสต์นั้นจะเข้าข่ายการบิดเบือนหรือเปล่า

ว่าจะมีการดำเนินคดีกับบุคคลที่โพสต์ไหม
ทีนี้มาดูรายชื่องูที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครอง

โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์กันหน่อย
งูที่เขาบอกเขาไปตามจับตามบ้านคนใช่ไหมคะ

งูจงอางงูทางมะพร้าว
งูสิงงูแสงอาทิตย์

ก็คือเป็นงูที่เราเห็นกันทั่วไปจริงอะค่ะ
แต่บางคนไม่รู้นะ ใช่ บางคนไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ซึ่งเขาบอกว่าถ้ามีการจับมีการล่าโทษกฎหมายหนักนะคะ
จำคุก สี่ ปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่ะ
ก็ชี้แจงให้มันกระจ่างจะได้เคลียร์กันทั้งสองฝ่ายนะครับ